ช่องนี้เลยจริงเพราะว่าเป็นพระเอกในดวงใจ
แล้วก็เป็นพระเอกชื่อดังของยุคเก้าศูนย์นะ

คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ตลอดสองเดือนที่ผ่านมา

ทั้งข่าวเลิกทั้งข่าวรักครั้งใหม่หลายต่อหลายอย่าง
ท้ายที่สุดแล้วนี่มาตกร่องปล่องชิ้นกันกับคนนี้นะคะ
คือจะบอกว่าเหมือนจะเงียบแต่ก็ไม่ได้เงียบซะทีเดียว

เพราะว่าสละโสดแบบจริงจังแล้วนะ
มากันแบบเงียบท่ามกลางการแสดงความยินดี
แขกผู้ใหญ่ที่เจ้าตัวนับถือเท่านั้นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
หรือว่าท่านมุ้ยและภรรยาหม่อมกรรมลายุคล
รวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหญ่คุณเอกสรพงษ์ชาตรีและภรรยาค่ะ
หลังจากนั้นช่วงเย็นพี่หนุ่มก็พาคุณติ๊กไปจดทะเบียนสมรส
เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายต่อทันที
พร้อมกับโพสต์ผ่านอินสตราแกรมอีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเทพพิทักษ์นะครับ
นางกนิษฐรินเทพพิทักษ์

คุณอาเอกสรพงศ์บอกกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
ว่าจริงเขาเองไม่ได้รู้แพลนเรื่องงาน
แต่งงานของคุณหนุ่มกับคุณติ๊กมาก่อนเลย
คือตอนเช้าท่านมุ้ยโทรศัพท์มาชวน
บอกว่าให้เข้ามารับประทานอาหารที่บ้านด้วยกันหน่อย
พอตัวเองไปถึงก็เลยได้ทราบข่าวดีของพี่หนุ่ม

ดูบรรยากาศก็รู้แล้วแหละว่าน่าจะเป็นเรื่องดีนะฮะ

แล้วก็แนะนำให้ทั้งคู่ใช้หลักพรมวิหารสี่ในการครองเรือนด้วยนะคะ
พร้อมกับสอนให้ฝ่ายหญิงเนี่ย
รักแล้วก็ดูแลบุพการีของฝ่ายชายเสมือนพ่อแม่ของตัวเองด้วยนะคะ
ก็คือหวานกันไปตามธรรมเนียม
แล้วก็แบบเรียบง่ายนะคุณก็หลายคนก็ติดตาม
คุณผู้ชมก็ได้ติดตามกันไปนะคะ
แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาแฟนคลับเข้ามายินดีกันต่ออีกยกใหญ่
นี่คุณผู้ชมดูกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่นะฮะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเขาก็โพสต์ภาพผลอันตราซาว
เนียเรียกได้ว่าเป็นการยืนยันข่าวดีว่าภรรยากำลังตั้งครรภ์อย่างเป็นทางการครั้งแรก
หลังจากที่มีข่าวลือนะ หูซะเหลือเกิน ประมาณ ร้อยสิบเก้า ครั้ง

พร้อมกับขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐไปเรียบร้อยแล้วด้วย

เราขอแสดงความยินดีกับพี่หนุ่มแล้วก็คุณติ๊กด้วยนะคะ
แฟนก็เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะ

มาคอมเมนต์เรื่องราวดีบอกว่าคุณแม่นะ

ค่ะก็บันเทิงไทยรัฐยินดีด้วยจริงคุณผู้ชมค่ะ